ที่คุณดิวออกมาพูดถึง ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่านั่นน่ะไซส์เอส
ไซส์ L คืออะไรไซส์ L คือสารวัตรสัวครับ

ไซส์เอสก็ยังมีประเด็นขนาดนั้น

หมื่นล้าน เครือข่ายเขาหมื่นล้านคุณผู้ชมฮะ โอ้ย โอ้โหชูวิทย์เอฟเฟก

เสื้อยืดเมื่อสักครู่จะสกรีนหน้าอกว่าเป็นต่อ
คุณชูวิทย์บอกว่าสารวัตรสัวเนี่ยชื่อจริงก็คือ
พันธุ์ตำรวจโท วัศวรรษนี่

เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพอๆกับเอ็ดดี้

สารวัตรสัวคนนี้ยังเปิดบริษัททำธุรกิจหลายประเภทในเครือเป็นต่อกรุ๊ป

พี่บุ๊คพี่น้ำแข็งแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศ

ซึ่งหลายวันก่อนเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชม
แล้วก็เจอหมอนวดคนหนึ่งกำลังให้บริการลูกค้าอยู่เลย

แล้วผู้จัดการเนี่ยอ้างว่ายังไม่ได้เปิดบริการจริง
ทดลองใช้อ่างเท่านั้นเอง ธุรกิจทั้งหมดนี้ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่า ทางสารวัสสัวเนี่ยเปิดขึ้นมา
เพื่อฟอกเงินจากพนันออนไลน์นั่นแหละ และคุณชูวิทย์ยังแฉพฤติกรรมสารวัตรสัวว่า
เป็นนายตำรวจที่ไม่ทำงาน ไว้ผมยาวได้ด้วยนะ ครับ อ่าฮะ
ขับรถซุปเปอร์คาร์ แต่ละปีเนี่ยจะเลี้ยงลูกน้องพาไปเที่ยวต่างประเทศ ครับ
แล้วคุณชูวิทย์กระทุ้งไปถึงผบตรครับบอกอย่างนี้มันไหวเหรอ
มันไม่ไหวแล้ว เป็นนายตำรวจ มีชื่ออยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ ครับ
แต่มีพฤติกรรมเป็นในบ่อน
คือคุณชูวิทย์ใช้คำพูดตรงนะนายตำรวจเป็นนายบ่อน
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกใส่เครื่องแบบแต่ผมยาวขับซุปเปอร์คาร์
เอาเงินฟาดหัวนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แบบนี้เลยคุณชูวิทเขียนแบบนี้เลยสโลแกนของตำรวจนายนี้นะ
ยศพันธ์ตำรวจโทเนี่ยนะรู้ทุกอย่างเว้นงานในหน้าที่
ไปทุกที่เว้นไปที่ทำงาน
ทุกหน่วยต้องการเว้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอ้โ ห คุณ แล้วก็บอกแบบนี้การเชื่อมโยงเชื่อมต่อไปถึงใครอีกนะ
คุณชูวิทย์เผยออกมาบอกว่าสารวัตรคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละฮะ
โรงเรียนย่านสามพรานเชื่อมต่อกับนายพลจอที่ดูแล
แล้วก็สุมหัวกับตำรวจยศร้อยตำรวจตรี
ไปยันถึงพันธุ์ตำรวจโทคุณผู้ชมนี่มันไซส์แอล
โอ้โห นี่ไซส์L จริงๆฮะ นี่ไซส์ L คุณผู้ชม ลองเข้าไปดูในเพจของคุณชูวิทย์
ดุเด็ดมากนะคำที่คุณชูวิทย์พูดออกมาแต่ละคำนะ

ซึ่งสารวัตรสัวเนี่ยสังกัดของเขาคือกองโยธาธิการ
ล่าสุดครับผู้บังคับการกองโยธาธิการครับ
พลตำรวจตรีธงชัยเสรีวัฒนา
ก็ลงนามนะสั่งให้สารวัตรสัวหรือว่าพันตำรวจโทวัศวัตร
สารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการ
สำนักงานส่งกำลังบำรุงออกจากราชการไว้ก่อนครับ
นี่คือคำสั่งออกจากราชการไว้ก่อน
หลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉว่าเกี่ยวข้องกับ
เป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนกรณีที่สารวัตรสัว
ขาดราชการเกินสิบห้าวันครับมีผลตั้งแต่
เมื่อวานนี้ก็คือเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
แล้วเรื่องนี้ ทางผบตรครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส ครับ
ก็สั่งให้ผู้บัญชาการสำนักส่งกำลังบำรุงเนี่ย
ไปตรวจสอบข้อได้จริงถ้าพบว่ามีการละทิ้งหน้าที่

ก่อให้เกิดความเสียหายต่อราชการต้องดำเนินการทางวินัยและทางอาญา

การที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อเป็นการตรวจสอบนะ
เพื่อเป็นการตรวจสอบในฐานะที่สารวัตรสัวลายนี้

คือเขาใช้คำนี้อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาเป็นคนผิด

แล้วก็ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกสั่งย้ายให้ออกจากราชการ

มีสิทธิ์อุทธรณ์นะต่อคณะกรรมการตำรวจได้ภายใน สามสิบ วันนะฮะ
และหากประสงค์ฟ้องโต้แย้งยื่นต่อสารปกครอง
ก็สามารถทำได้ภายใน เก้าสิบ วัน
ดังนั้นถึงต้องย้ำว่าเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหา
มีข้อมูลจากคุณชูวิทย์อีกอย่างหนึ่ง

เขาบอกว่าตำรวจที่ทำพวกเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
จะก็อาศัยเครื่องแบบของตำรวจนี่แหละมาทำมา หากินกัน และ ส่วนม อา ครับพวก เห็บ
และส่วนมากนะอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะ
เป็นตำรวจหลักสูตรกอศอบรมแค่สามเดือน

คือไม่ต้องไปเรียนโรงเรียนในร้อยเลย

คุณชูวิทย์เรียกว่าเห็บที่ใส่เครื่องแบบดีกว่าเห็บ

ตามข่าวเรื่องนี้แล้วซีรีส์เรื่องนี้มันก็จะมีต่ออีก
มันจะเป็นคลื่นที่มันจะกระทบไปที่อะไรอีก
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะคุณผู้ชม